เรื่องนี้ค่ะเรื่องขโมยขโจรค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เป็นขโมยนกกรงหัวจุกโอ้เสียงมันเพราะเนอะ
ราคาแพง ใช่แล้วทีนี้พอขโมยเนี่ยนะมีการตามไปทวงคืน
ตอนแรกอะคุยกันด้วยวาจาแต่คุยไปคุยมามีดวลหมัดแล้วชักปืนมายิงค่ะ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
แล้วหลังจากนั้นน่ะคือเอาปืนออกมาแล้วยิงเลยอะโอ้โหเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นกลางวันแสกคุณผู้ชมเที่ยงเมื่อวันที่ สิบเก้า
ที่ผ่านมาหน้าแมนชั่นในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แยก สิบสี่ นะคะ
ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยคือนายวรพลปานนพาอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นเจ้าของนะ
เจ้าของนกกรงหัวจุกอะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเจอกับนายนายชาญชัย แหมะวัง
อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะเหมวังนะอายุ ยี่สิบสาม ปีเขามีปากเสียงกัน
แล้วก็ทะเลาะกันชกต่อยกันนายชาญชัยเนี่ยชักปืนยิงใส่วรพลล้มอะ
เพื่อนเพื่อนก็หิ้วปีกขึ้นรถหนีไปส่วนฝั่งชาญชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาก็หนีไปไปอีกทางนึงอะนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเป็นญาติ
กับนายวรพลที่เป็นเจ้าของนกอะนะ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณแปดโมงเนี่ย อืม
ชาญชัยฝั่งผู้ก่อเหตุแอบเข้ามาหลังร้านแล้วตอนนั้นน่ะเจ้าของนกเนี่ยวรพลเนี่ยนะ
เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกเอาไว้สามตัว แล้วตัววรพลก็เดินออกไปในมือถืออะไรบางอย่างเอ่อ
คือหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวคนขโมยเนี่ยเขาเดินออกไปแล้วเหมือนกับถืออะไรบางอย่างออกไปด้วย
แล้วก็มารู้ไงว่านกกรงหัวจุกเนี่ยมันหายไปทีนี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเป็นญาติกัน
เขาก็เลยไปบอกวรพลว่าเอ้ยวรพล คือเมื่อกี้เห็นนะว่าเหมือนกับมีใครเนี่ยถืออะไรไปด้วยอะ
ทีนี้วรพลก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาจนมารู้ว่า มารู้ที่หลังอะญาติมารู้ที่หลัง
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมารู้ทีหลังว่าตอนที่วรพลไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามหา
อ้าววรพลเนี่ยแหละโดนยิงเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บแล้วตอนนี้วรพลยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
ส่วนฝั่งชาญชัยที่เป็นคนมาขโมยนกเป็นคนก่อเหตุเขาเป็นลูกจ้างร้านขายบุหรี่
แถวนั้นเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีใครเจอตัวเขาเลยนะ
ซึ่งตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานจะขอศาลออกหมายจับนายชาญชัยผู้ก่อเหตุต่อไปด้วยนะคะ อืม